แต่พูดแบบนี้เรื่องฝนเนี่ยจริงนะ
คุณที่คุณผู้ชมที่ส่งไลน์เข้ามาส่งข้อความเข้ามาทางคอมเมนต์เนี่ย
บางทีเขาก็ไม่ได้บอกเรื่องฝนตกอย่างเดียวไง
หลายพื้นที่เหมือนกันเห็นผ่านตาทุกวันเลยบ่นว่าแรงจัดแรงเหลือเกิน
ทำไมที่อื่นฝนตกแต่ทำไมที่บ้านผมเนี่ยมันแรง
นี่แหละผมถึงต้องไปหาข้อมูลว่าทำไมแรงแรงนะครับครับ
ก็มีเรื่องของแรงเหมือนกันนะครับที่บ้านหนองม้าหมู่สิบห้านะครับ
เป็นหมู่บ้านเนี่ยบอกว่าแรงซ้ำซาก
แล้วก็ไม่เคยเจอเลยครับไม่เคยเจอฝนเลย
ที่อื่นฝนตกดีแต่ที่นี่แรงตลอดเลยต้องมีการทำอะไรนะเนี่ย
แห่นางแมวครับแต่สังเกตดีๆครับ
นี่เป็นนางหมีแล้ว นางหมีครับผมนี่ครับ บอกว่า
บอกได้คำเดียวว่านี่คือแปลกด้วยนะครับผม
เสียงเพลงสนุกสนานนะครับเสียงเพลงมีไหมนะฮะ

พี่ทิเป้เต้นไปด้วยอ่านข่าวนี้เต้นไปด้วย

นำขบวนแห่นางแมวไปทั่วหมู่บ้านหนองม้า
หมู่ที่ สิบห้า ตำบลมะค่า อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา
บอกว่ามีการแห่ครบสามวันแล้วครับคือเมื่อวานนี้นะฮะ
เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมแห่นางแมวขอฝนตามความเชื่อ
หลังจากฝนทิ้งช่วงมานานครับ
ต้นข้าวเหี่ยวเฉาใกล้จะยืนตายกันหมดแล้วครับ

นางหมีนะครับเพราะว่านางแมวนะครับแห่ไม่ได้
ตุ๊กตามีที่น่ารักอยู่ในกรงนั้นนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าใจจริงก็อยากให้นางแมวมาแห่แหละครับ
แต่ว่าเป็นตามประเพณีนะครับคือเรื่องอย่างนั้น
แต่ตอนนี้ครับกลัวว่าจะทรมานสัตว
ก็เลยขอให้ตุ๊กตามีมาแห่รอบหมู่บ้านแทนนะครับ

สาดน้ำเข้าแมวปั๊บแมวก็จะร้องแมวแมวใช่ไหม

อันนี้ก็แห่หมีครับก็สาดน้ำใส่หมีเหมือนกัน
เพื่อร่วมใจขอฝนให้ฝนตกลงมาเร็ววันครับ

ปกติแล้วกรกฎาสิงหาจะเป็นฝนนะครับ

เราก็เลยมีความเชื่อนะครับในตามบรรพบุรุษที่เคยพาปฏิบัติมานะครับ
ก็ปฏิบัติตามเพื่อนะครับจะมีฝนลงมาบ้างนะครับ
นี่แหละคุณผู้ชมเรื่องแบบนี้นี่มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านนะคะ

บางทีมันอาจจะเกิดจากสภาพอากาศดินฟ้ามันเปลี่ยนแปลง
หรือที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าจะมีคนในหมู่บ้านในพื้นที่เนี่ย
ไปทำผิดจารีสประเพณีอะไรหรือเปล่า
แล้วก็เลยจะมีการทำพิธีแห่นางแมวเพื่อขอฝนนั่นเอง
แล้วเมื่อก่อนเราก็จะเห็นว่าเอาแมวมาใส่กรงใช่ไหม
สาดน้ำบ้างแมวมันก็จะร้องร้องแล้วก็เขาก็เชื่อว่าฝนจะตกลงมา
แต่อันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันถ้าเกิดว่าพอเอาน้องหมีมาใส่กรง
แล้วพอเขาสาดสาดน้ำคือน้องหมีเขาร้องไม่ได้อะ ครับ
แล้วมันไปผูกกับความเชื่อทำไมชาวบ้านถึงมา
แล้วก็ผลเอกชัดชัยสาลิกัญญะรองนายยกรัฐมนตรีรายงานนะคุณ
พื้นที่ที่ยังคงมีน้ำท่วมสูงนะครับแล้วก็ยังมีฝนตกอยู่
ก็เรียกว่ายังตกจุดเดิม
ซ้ำเดิมอย่างภาคอีสานต้องเร่งระบายน้ำ
แต่ก็ให้คำนึงถึงฤดูการต่อไป
แต่ในปีนี้ก็มีพื้นที่ที่น้ำแรงด้วย
ดังนั้นนะครับเมื่อวานนี้จึงมีการขอ
มีข้อเสนอเสนอต่อนายกรัฐมนตรี
ในเรื่องของปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำ
ซึ่งนายยกรัฐมนตรีก็เห็นด้วยเหมือนกัน

บ้านเรามีทั้งที่ฝนตกก็มีมีทั้งที่ขาดแคลนน้ำก็มีอยู่นะครับ